มาค่ะคุณผู้ชมมาถึงช่วงนี้เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
วันนี้ค่ะจะพาไปลิ้มรสพระธรรม

ไม่ใช่ค่ะแต่จะพาไปกินคุณ
พาไปกินจริงกินแบบนี้ลิ้มรสพระธรรม
ครับ ใช่ค่ะเนี่ยหลวงพี่หลวงพี่จัดลวกก๋วยเตี๋ยว
ปรุงทั้งหมดทุกอย่างเองหมดเลย
เดี๋ยวหลวงพี่เดี๋ยวยมไม่กล้ากินนะ
บอกว่าเอ๊ะบาปหรือเปล่าใช้หลวงพี่ทำเนี่ย
ไม่บาปไม่บาปอันนี้มาสิได้บุญแน่นอน
เพราะอะไรรู้ไหมก๋วยเตี๋ยวที่ขายเนี่ย

ใช่ค่ะคนไปต่อคิวรอยาวเลย
จะริมรสพระธรรมเป็นก๋วยเตี๋ยวรสพระท่านทำเองจริง
นี่ค่ะคือพระลูกวัดเชียงทองนะคะที่บ้านสาลา
อยู่ที่วัดเชียงทองบ้านสาลาที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ไอเดียมาจากพระครูภัยจิตธรรมพรท่านเจ้าอาวาสค่ะ
บอกว่าอยากช่วยเหลือตอนนี้ชาวบ้านก็รายได้น้อยใช่ไหม
เดือดร้อนก็เหมือนกับวัดก็เหมือนโรงทาน
มาเลยชามละเก้าบาทเอาใครไม่มีตังค์นะกินฟรีไปเลยละกัน
ฟรีจนกว่าจะอิ่มแล้วดูสิรถพระท่านทำจริงค่ะ
พระทำจริงลงมือทำนะโอ้โห
เราจะมาสั่งพระพระครับขอเส้นเล็กแห้งสักชามได้ไหมฮะ
นะฮะคุณผู้ชมฮะคราวนี้พาไปกินลาบเป็ดแบบแซ่บๆนะฮะคุณผู้ชม
ลาบเป็ดแซ่บอุทัยธานีนี่เขาใช้เป็ดแล้วก็เนื้อล้วนแบบนี้เลยนะฮะ
เอามาหั่นนะครับแล้วทีนี้นี่ก็เอามาคลุกเครื่อง
กลายเป็นลาบเป็ดแบบนี้นะคุณนะคือเคล็ดลับมันอยู่อย่างหนึ่งคือ
คุณเอาเนื้อเป็ดเนี่ยไปรวนไฟก่อนแล้วทีนี้มันเป็ดมันจะไหลออกมาจากเนื้อ
แล้วถึงจะเอาไปลาบมันถึงจะหอมถึงจะอร่อยใช่ไหมคุณ
จากนั้นก็ปรุงรสฮะพริกป่นน้ำมะนาวน้ำปลาผักชีต้นหอม
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ข้าวคั่วหอมนะคุณนะแล้วก็ซอยหอมหัวใหญ่เข้าไป

ลาบเป็ดแซ่บเนี่ยนะฮะก็เขาตั้งรถเข็นขายกันอยู่บริเวณสี่แยกสะพานปูนตลาดภัยสาลี

โทรไปสอบถามก่อนก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สาม หก หก เจ็ด สาม สาม นั่นเองนะครับ
ลาบเป็ดแซ่บลูกค้าต่อคิวกันยาวเลย
เราก็เอาเรื่องของอาชีพเรื่องของการทำมาหากินมาบอกกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะทีนี้พาไปต่อกันเลยค่ะที่นี่นะเป็นทั้งที่เที่ยว
แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมจิตใจสงบด้วยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปเห็นไหมทางขึ้นทางเข้าสวยแล้ว
สองข้างเป็นพญานาคแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
และเขาบอกว่าที่นี่นะเป็นพญานาคแปดทิศ
ถูกต้องค่ะพญานาคแปด ทิศ แปด ตัวเนี่ยครับ เดี๋ยวจะเดิน ชม รอบ
แต่ละคู่ก็จะมีสีที่แตกต่างกันไป
บอกสถานที่ก่อนนี่คือวัดวิเวกวนาสมค่ะ
อยู่ที่สงขลานะ สวยมากคุณ
ใช่แล้วด้านหลังคุณคุณเห็นทางไหม

เมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นสถานบำบัดรักษาผู้ป่วยโรคเอด
และทุกวันนี้เขาก็ปรับปรุงให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
วิปัสนากรรมฐานแห่งแรกของอำเภอสะดาวเลยนะคะ

นี่มุมนี้มองไปเห็นวิวสวยเลยนะ
และล่าสุดค่ะพระนรงค์หรือว่าครูบาเชนเนี่ยนะคะ
ก็สร้าง วิหารนาคาเนี่ยอาคารตรงนี้นะคะให้ ความร่วม
เป็นอาคารแปดเหลี่ยมเป็นอาคารแปดเหลี่ยมแปดทิศ

แล้วพญานาคแต่ละคู่ก็จะมีสีที่ต่างกัน
คุณผู้ชมเมื่อกี้ถ้าเกิดสังเกตดีนะ
ที่พระอุระพระอุระคืออกใช่ไหมของพญานาค
จะมีเป็นลูกแก้วจะมีเป็นลูกแก้วอยู่ด้วยค่ะ
ให้ชาวบ้านได้เข้ามาเที่ยวด้วยมากราบไหว้ด้วย
ความศรัทธาด้วยนะคะ ครับเดี๋ยวชาวบ้านนี่ลูกแก้วเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านก็ไปลูบลูกแก้วหรอกคุณ ขอเลขซะหน่อย นะฮะ อะไหว้พระเสร็จแล้วให้คุณผู้ชมไปดูความน่ารักของตัวนี้หน่อยเขาเชื่องเชื่องเขาชอบมาอวดโฉม นะ เขาชอบมาโชว์นะคุณผู้ชมไปดูตัวอะไรนี่ขาว ขาวดำ ใช่ เอ อ ตัว อะไรคะ เออ สม เสร็จ
เดี๋ยวชาวบ้านนี่ลูกแก้วนี่ชาวบ้านก็ไปลูบลูกแก้วเหรอคุณ

พังงาแสดงว่าสมบูรณ์ขนาดใกล้พื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะ

ธรรมดาเราเห็นแต่ในไหนสวนสัตว์ เราเห็นแต่ในกรง ใช่
นี่นานจะเห็นตามธรรมชาติสักทีนะฮะ

โอ้หายากนะหาดูยากด้วยค่ะ ครับ

เราไปดูบรรยากาศการเลือกซื้อดอกมะลิกันหน่อย
พ่อค้าแม่ขายเขาพูดถึงยังไงว่าขายดิบขายดี

นี่คุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมไปปากคลองตลาดเลย
เมื่อคืนนี้ทีมข่าวของเราไปลุยที่นี่มาดูนะฮะ
การซื้อขายที่ปากคลองตลาดเขาบอกคึกคักคุณ
พ่อค้าแม่ค้าบอกโอ๊ยปีนี้นะยอดจำหน่ายดอกมะลิ
และพวงมาลัยดอกมะลิดีกว่าปีที่แล้วนะครับ
จากราคาดอกมะลิและอุปกรณ์
แม้ว่ามีการปรับราคาที่สูงขึ้น
ส่งผลให้พวงมาลัยดอกมะลิมีราคาที่สูงขึ้น
แต่คนยังซื้อกันอยู่นะครับ
เขียดแม่ค้าร้านโชติกาเล่าให้ฟังบอก
ปีนี้คนทยอยออกมาซื้อกันเยอะเหมือนกันนะฮะ

ราคาขายเป็นลิตรนะที่ซื้อส่งมานะคุณนะ
ขายเป็นลิตรลิตรละแปดร้อยบาทนะครับ

ชาวสวนไม่ปลูกเพราะปีที่แล้วขายไม่ได้
ปีที่ยังไม่มีลูกค้าซื้อปีนี้พอจะขายได้
แต่ว่าทีนี้โอ้แปลงดอกมะลิก็ไม่ค่อยมีแล้ว
ทีนี้มันก็เลยกระทบเป็นลูกโซ่ไงราคามันก็เลยพุ่งสูง
ราคาพุ่งสูงขึ้นแม่ค้าก็พยายามที่จะกดราคาลง
แต่มันก็ไม่ไหวก็ต้องสูงตามไปแต่ลูกค้าก็เข้าใจนะครับ
นี่สำรวจที่กรุงเทพนะคุณนะไปสำรวจที่เชียงใหม่กันบ้างนะครับ
ร้านค้าส่งดอกไม้รายใหญ่ในเขตอำเภอเมือง
ก็ที่ยังไม่คึกคักเท่าไหร่นักนะครับ
เขาบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่นิยมเลือกซื้อคือในวันพรุ่งนี้ทีเดียวเลย
เพื่อให้ได้ดอกไม้ที่มันสดดอกมะลิที่สด
พรุ่งนี้เช้าส่วนใหญ่คนค่อยมาซื้อ
ดังนั้นวันนี้หรือเมื่อคืนนี้ก็ยังไม่ค่อยคึกคักนะครับ
เจ้าของร้านก็คือป้านิตเนี่ยป้านิตบอกว่าโอ้โห
สวนมะลิรายใหญ่ที่รับมาจากจังหวัดนครปฐม
เขามีการปรับขึ้นราคาดอกมะลินะเป็นกิโลกรัมละเกือบ สองพัน บาทนะคุณนะ

บวกกับค่าแรงค่าฝีมือด้วยคุณในการร้อยพวงเนี่ยฮะ

ก็ให้สอดคล้องกับกำลังของลูกค้าเหมือนกันนะครับ
ด้านของร้านแต๋วดอกไม้นะฮะก็เปิดเผยบอกว่า
ปีนี้ก็เตรียมร้อยพวงมาลัยไว้หลากหลายรูปแบบ

การขายผ่านออนไลน์หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน

แต่ว่าตัวแม่ค้าเองบอกว่าการจัดส่งเนี่ย
ก็จะจัดส่งให้ถึงมือลูกค้า
ดอกไม้ยังสวยยังสดอยู่
พอเอาไปให้คุณแม่คุณแม่ก็จะได้ชื่นใจนะฮะ